มาดูต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะอุตส่าห์ทำดีทั้งทียังโดนเหน็บอีก
เขาบอกว่าขอยาแก้เหน็บหน่อยได้ไหมคราวนี้คือพี่สงกรานนี่นะคะ
เขาซ้อมเต้นรำกับลูกสาวน้องปีใหม่ค่ะก็ดูแฮปปี้ดีตามภาษาพ่อลูกเนาะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปโดนเหน็บอยู่ดีค่ะโดยชาวเน็ตจับผิดกันอีกแล้ว
เพราะว่าแคปชั่นนี่แหละค่ะแคปชั่นของพี่เขาบอกว่า
ติวเข้มให้เจ๊ปีก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่มีส่วนร่วม
คือฟังแบบนี้มันเหมือนเป็นการสยบดราม่านะถึงเรื่องก่อนหน้านี้ที่ถูกกล่าวหาว่าไม่แบ่งเวลาให้ลูกบ้างล่ะ
แต่งานนี้พอโพสต์ปุ๊บเหมือนโพสต์เรียกแขกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าชาวเน็ตบางส่วนเนาะ
ที่ไม่ได้เห็นด้วยกับชาวเน็ตที่มาวิภาควิจารณ์มาด่าคุณสงกราน

แล้วก็ชื่นชมในความน่ารักแบบฉบับพ่อลูก
และถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูไม่ต้องกดติดตาม

เออนะคะแต่ว่าคุณสงการเขาเล่นกับลูกก็แบบแนวนี้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ